ขอบคุณมากเลยนะหลี่จัดกาแฟมาให้เยอะเลยถูกใจเลยล่ะ
ยินดีค่ะพี่ชี่หลีสั่งที่ร้านว่ามีแบบไหนเอามาให้หมดเลยค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วสำหรับการสั่งกาแฟเนาะ
ชอบกาแฟแบบไหนก็บอกคนขายไปแบบนั้น
ใช่ค่ะ หลี่ก็ไปที่ร้าน แล้วก็ใช้เสียงหลี่สั่งกาแฟมาให้พีชชี่เหมือนกัน
นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคนขายกาแฟเป็นผู้พิการทางการได้ยิน

โอ้โหคำถามนี้พี่ชี่ต้องเล่าให้หลีฟังแล้วล่ะ
เป็นร้านกาแฟร้านแรกเลยนะที่ดำเนินการโดยผู้พิการทางการได้ยินทั้งร้านเลย
เป็นโครงการธุรกิจเพื่อสังคมที่กลุ่มปตทเขามองเห็นถึงความสำคัญแหละ
เราจะต้องสั่งกาแฟด้วยภาษามือ
แล้วเราจะรู้ภาษามือของชื่อกาแฟที่เราจะสั่งได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่ยากเลยนะ เพราะว่าในร้านจะมีรูปตัวอย่างภาษามือของการสั่งกาแฟต่างๆ
แล้วก็ดูรูปแล้วก็ทำตามสั่งกาแฟกับบาริสต้าได้เลย
ซึ่งถ้าเราได้ศึกษาภาษามือเหล่านั้น เราสามารถเอาไปใช้ในโอกาสอื่น ๆ ได้ด้วยนะ
งั้นวันนี้พีชชี่กับหลีมาทำให้ทุกคนรู้จักเรื่องนี้ให้มากขึ้นกันคะ

สั่งกาแฟด้วยภาษามือ
เดี๋ยวหลีจะคอยบอกชื่อกาแฟให้ แล้วพี่ชี่ทำภาษามือนะ

เพราะว่าที่ร้านเขามีการแบ่งวิธีการสั่งเครื่องดื่มด้วยภาษามือแบบง่ายๆ

สเต็ปหนึ่งเลือกเลือกชนิดกาแฟแบบนี้เลย
ลาเต้ คาปูชิโน่ แบล็คคอฟฟี่ ช็อกโกแลต อเมริกาโน่ มอคค่า ชาดำเย็น ลินจี

สเต็ปสองระบุอยากรับกาแฟแบบไหนทำท่าตามนี้

아니.

สเต็ปสามเพิ่มเติมจะสั่งอะไรพิเศษอีกหน่อยก็ทำท่าแบบนี้เลยนะ

สั่งกาแฟด้วยภาษามือ
นี่เป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยนะคะพีชชี่
ใช่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราใช้ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปว่าถ้าทำภาษามือไม่ได้ จะสั่งกาแฟไม่ได้นะลี่

อต้องทำยังไงคะพี่ชี่
ที่คาเฟ่ Amazon for Chance เขามีความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง
ทำให้เราสามารถเห็นเมนูที่เราสั่งไปพร้อมๆกับน้องบาริสต้าสะดวกรวดเร็วแน่นอน
จังเลยนะฟังแบบนี้แล้วหลีรู้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งความตั้งใจดีดีเพื่อสังคม
คาเฟ่เมซอนฟอร์แชนซ์เขาเป็นโครงการต้นแบบที่อยากจะสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ผู้พิการทางการได้ยิน
เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจดีๆที่กลุ่มปตทเขามีขึ้นมาอยู่คู่กับคนไทยมา สี่สิบ ปีแล้ว
ครั้งหน้าเราจะหาเรื่องดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ
แน่นอน แต่ว่าวันนี้พีชชี่หลีลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย